สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหั

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผ่นดินไหวรวมไปถึงฝนที่ตกลงมาในหลายพื้นที่
ส่งผลต่อการใช้ชีวิตโดยเฉพาะตามเมืองใหญ่นะครับ
เกิดน้ำท่วมขังหลายจุดเลยทีเดียว
ค่ำคืนนี้สถานการณ์หลังจากนี้เป็นต้นไปจะเป็นอย่างไร

เริ่มต้นกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เมื่อวานนี้มีการรายงานอย่างต่อเนื่อง

จุดนี้ใกล้เราหน่อยก็คือในประเทศพม่า
ห่างออกไปก็คือในบริเวณประเทศอินโดนีเซีย สองจุด
อีกหนึ่งจุดเกิดที่บริเวณประเทศอิตาลี
แน่นอนครับพื้นที่ที่หลายคนให้ความสนใจเป็นพิเศษก็คือที่ประเทศพม่านะครับ

แล้วก็ส่งแรงสันสะเทือนมายังตึกสูงในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

จะยังส่งผลทำให้ตึกสูงในกรุงเทพมหานครนั้นสั่นอีกได้หรือไม่
ค่ำคืนนี้ครับเราจะมาพูดคุยกับผู้อำนวยการส่วนเฝ้าระวังและติดตาม
แผ่นดินไหวและซึนามิกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ
ผอ.ณัฐวุฒิแดนดีตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับ

และหากเกิดขึ้นจริงแล้วจะสามารถส่งแรงสั่นสะเทือน
ยังตึกสูงในพื้นที่กรุงเทพมหานครได้อีกมากน้อยแค่ไหนครับ
ต้องขอกลับเรียนอย่างนี้นะฮะตามหลักการทฤษฎีแล้วเนี่ย
จากขนาดที่เกิดขึ้นจริงนะฮะจากแม็กซิมัมเนี่ยประมาณสักหนึ่งเท่านะฮะ
ก็คือตัวเคสเมื่อวานเนี่ยก็คือประมาณเจ็ดนะครับ
เมื่อเวลาถัดจากที่เกิดเหตุประมาณสักยี่สิบนาที ขนาดค่อนข้างน้อยนะฮะ
อยู่ประมาณสักสามจุดแปดเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งสิ่งนี้ก็ทำให้เราเบาใจว่า
ก็เอฟเฟคก็จะมีผลกระทบน้อยลงตามไปด้วยนะครับ
ซึ่งกรุงเทพมหานครและก็ประเทศไทยอยู่ค่อนข้างไกลจากจุดเกิดเหตุนะฮะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวกรุงเทพมหานครอยู่ห่างประมาณเกือบพันกิโลนะครับ ครับ
แต่อีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนกังวลก็คือในระยะนี้มีฝนตกลงมาด้วย
พื้นที่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยโดยเฉพาะภาคเหนือ
จะส่งผลทำให้เกิดสถานการณ์ดินโคลนถล่มมีโอกาสเกิดมากเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
มันก็มีส่วนอยู่บ้างนะครับ
อิทธิพลของมันจะทำให้เกิดการสั่นสะเทือนประสิทธิภาพหรือเปล่านะครับ

เพราะเนื่องจากว่าขนาดที่เราคาดว่ามันจะเกิดแรงกว่านี้
จริงแล้วนะถ้าเป็นเคสลักษณะนี้
ขนาดค่อนข้างใหญ่นะอัลตราช็อคมันต้องเกิดถี่กว่านี้
สามจุดแปด เนื่องจากว่าตัว
ตัวเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งนี้มันเกิดขึ้นค่อนข้างลึก

ง่ายก็คือคนกรุงเทพอุ่นใจได้แน่นอน

แต่ว่าภาคเหนือยังคงต้องจับตาต่อไป
ก็อาจสามารถที่จะส่งผลทำให้เกิดดินถล่มได้ถูกไหมฮะ ดินถล่มก็ไม่ถือขนาดนั้นนะครับเพราะว่า ค่อนข้างไกลอยู่นะฮะอาจจะแค่ รับรู้ถึงแรงสั่นไหวนะฮะตึกที่ว่าอะไรที่อยู่เชียงใหม่ถ้ามันขนาด หกหรือหกกว่าๆเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสที่จะรับรู้ได้ ครับ อืม ครับ
ขอบคุณครับนี่คือคำยืนยันจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ
พอณัฐวุฒิแดนดีนั่นก็หมายความว่าในระยะนี้เองเหตุการณ์แผ่นดินไหว

สามารถที่จะพยากรได้อย่างล่วงหน้าการติดตามประกาศเตือนภัยรวมไปถึงข้อมูล

ตกในหลายพื้นที่นะครับเพราะว่าปัจจัยสำคัญยังคงอยู่
ก็คือเรื่องของร่องฝนที่ขณะนี้ได้เลื่อนไปพาดผ่าน
บริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
แล้วก็ต่อไปยังบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุม
บริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยก็มีกำลังแรงขึ้นนะครับ
ส่งผลทำให้ฝนนั้นยังคงมีโอกาสกระจายตัวในหลายจุดหลายพื้นที่
ถ้าหากเราดูภาพรวมลักษณะการตกของฝน
เป็นการคำนวณปริมาณน้ำฝนสะสมหลังจากนี้ สี่สิบแปด ชั่วโมง
หากเราดูทั้งประเทศก็จะพบว่าหลายจุดเลยทีเดียวที่ต้องระวังกันหน่อย